ยังอยู่ที่เรื่องของขโมยงานนี้หนุ่มอายุสิบเก้า
ยาบ้าเพื่อนไปขายผิดล้ำผิดซ้อนผิดแล้วผิดอีกเพื่อนก็
โดนจับไปด้วยเพราะว่าอะไรก็ยาบ้า นะครับสุดท้ายโดนจับไป เป็นเจ้าของเพื่อน
ไม่รอดนะฮะหนุ่มคนนี้อายุสิบเก้าปีชื่อว่านายบอลหรือว่านายสุรศักดิ์นะครับ
ถูกตำรวจสพเมืองกระบีจับกลุ่มได้คุณผู้ชมพร้อมของกลางยาบ้า ยี่สิบหก เมตร
นะฮะแล้วก็เอาตัวไปค้นในห้องเช่าในซอยมหาราชสี่สิบนะฮะ
อยู่ที่อำเภอเมืองกระบี่นะปรากฏว่าโอ้โหยาบ้า หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
นะฮะเอาบอลแกเอามาจากไหนยาบ้าโอ้ยผมมาตกงานคุณตำรวจ
ผมไม่มีเงินใช้ไปขโมยยาบ้าจากเพื่อนรุ่นพี่มา
โอ้โห ผมขโมยเข้ามาหนึ่งมัดคุณตำรวจสองเม็ดอะสองพันเมตร
ขออภัยขโมยหนึ่งมัดสองพันเมตรเอามาปล่อยราคาเป็นชุดนะ
ชุดละสิบเมตรในราคาสามร้อยบาทเป็นชุดย่อย
แพ็คเกจเล็กเพื่อหาเงินใช้
สุดท้ายแล้วตำรวจก็เลยขยายผลไปไหน
รุ่นพี่ของแกที่บอกว่าเป็นคนเจ้าของยาบ้าเนี่ยนะ

สุดท้ายตำรวจก็เอาตัวในบอลนะฮะไปดำเนินคดีข้อหามียาบ้าไว้ในครอบครองโดยจำหน่าย

แต่เพื่อนรุ่นพี่นั้นมีอยู่จริงหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวตำรวจจะขยายผลต่อนะครับ